ฉันจะพาไปดูปกติคุณกลัวเรื่องของความมืดไหม?
ความมืดกลัวอยู่แล้วปิดไฟปั๊บกลัวกลัวกลัวกลัว
แต่คุณรู้ไหมบางคนเขาไม่กลัวความมืดนะคะ
โดยเฉพาะอาชีพอาชีพหนึ่งที่เขาชอบมาก
มืดเนี่ยชอบ

โอ้ยที่มืดก็ชอบแต่ขอให้มีแสงสลัวได้ไหม
คุณน่าจะชอบอาชีพนี้เดี๋ยวดิฉันพาตามชาวบ้านบ้านดอนตำบลวังสรรพรสอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีไป
เขารวมตัวกันไปหาเจาะน้ำ
เจาะน้ำเจาะน้ำเจาะน้ำไผ่เฮ้ย
ใช่นี่คืออาชีพนะคะอยู่ภายในสวนป่าชุมชนของหมู่บ้าน
งานนี้นำทีมโดยคุณสมบัติสุขิรีผู้ใหญ่บ้านจ้า
การเจาะเพื่อเอาน้ำจากต้นไม้ไผ่เนี่ยต้องทำในเวลากลางคืนเท่านั้น
นี่คุณดูเห็นไหม มาแล้วไหลโจ๊กไหลโจ๊ก
อากาศต้องเย็นด้วยนะ
ใช่วิธีการก็คือจะต้องเดินสำรวจต้นไผ่บริเวณปลายใบเนี่ย
ถ้าเกิดต้นที่ปลายใบมีน้ำหยดเกาะอยู่ติดปลายใบอะนี่
เห็นไหมคะแบบนี้แหละคือพร้อมที่จะทำการเจาะหาน้ำไปขายได้เลย
เอาหลอดเจาะเข้าไปเลยคุณดู เนี่ยเอาสว่านเจาะเห็นไหม
อุปกรณ์ก็คือสว่านอันเดียวเนี่ยแล้วก็เอาขวดพลาสติกมา
มีเชือกหลอดพลาสติกด้วยก็คือเอาสว่านเจาะแล้วก็เนี่ยค่ะ
เอาหลอดทิ้ม ใช่เอาหลอดพลาสติกเสียบเข้าไปในรูที่สว่านเจาะ
เข้าไปเลย อ่าใช่แล้วเอาขวดพลาสติกใสมัดกับเชือกติดกับต้นไผ่ ง่าย
เพื่อให้ปลายหลอดมันเข้าไปในขวดแล้วน้ำจะหยดติ้งลงในขวด
รอให้น้ำไหลออกมาจากต้นไผ่เต็มขวดเนี่ยนะคะ
คุณสมบัติบอกว่าน้ำไผ่เป็นน้ำสะอาด
สามารถนำมาบริโภคได้เลยไม่ต้องผ่านกรรมวิธีใด
แต่ข้อเสียของน้ำไผ่คือจะต้องแช่เย็นไว้ตลอด
เนื่องจากมันมีจุลินทรีย์จุลินทรีย์จุลินทรีย์ถ้าหากไม่แช่เย็น
มันจะตายน้องจะตายขอให้เป็นเออน้ำแบบเย็นๆไม่ร้อนเดี๋ยวน้องจะตาย มันจะ
ถูกอันนี้คุณพูดถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณฟังมาจากไหน ไม่ต้องค้น พอเวลาคน
ไม่ต้องป้นแล้วคือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่แช่เย็นจุลินทรีย์จะทำงานคือ
น้ำมันจะขุ่นและรสชาติมันจะเปลี่ยนไปไม่สามารถรับประทานได้
คุณเข้าใจหรือยัง สำหรับหน่วยงานที่สนใจจะศึกษาดูงานนะคะ เข้าใจแล้วครับ
หรือทดลองนะคะติดต่อได้เลยหมายเลขโทรศัพท์เก้า เอ่อ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า สี่
ผู้ใหญ่สมบัตินะคะเนี่ยออกมาเป็นขวดแบบนี้เลย
บรรจุขายเลยอะ ใสเลยนะคะ แล้วกลิ่นรสมันจะเป็นยังไง น้ำต้นไผ่ เป็นยังไงอะ
คือดิฉันว่ามันไม่มี คุณเคยคุณเคยได้ได้ดื่มอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิด
วุ้นในกระบอกไม้ไผ่ไม่มีรสชาติมันจืด
ก็คือรสชาติดิฉันคิดว่าน้ำมันคือจืด คุณเคยไปทานไอ้ที่เป็นวุ้นอะจากไผ่อะ
ไม่มีรสชาติ จืดเหมือนเยลลี่จืดๆ จืดๆเย็นๆ แล้วมันมีกลิ่นของแบบเยื่อไผ่อะไรเงี้ย นิด
นิดแต่ไม่ไม่ชัด กลิ่นมันน้อยมากอะคุณดิฉันว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นกระบอกไม้ไผ่อะมัน
ก็อาจจะสะอาดมันไม่มีอะไรเข้าไปเจือปนได้ถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นยังไงคุณชนะ

ซื้อ เออใช่ไม่เห็นต้องถามเลยนะ

คุณจะไม่ไปเจาะไม้ไผ่คุณจะไปซื้อกินเลย

คือเคยพยายามแล้วที่จะไม่ซื้อ

งั้นก็ซื้อมาให้พวกเราได้ลองกันหน่อยแล้วกันนะ